สวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณชนะค่ะสวัสดีคุณสุพัสราครับ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
มาแบบเลยเอ้าคุณผู้ชมฮะ
เจอกับเราสองคนแบบนี้ความสนุกสนานรออยู่
แต่ก่อนอื่นก็พูดถึงเรื่องของมาตรการของทางภาครัฐ
อันนี้เราคุยกันทุกวันอยู่แล้ว
ซึ่งมีเรื่องของจำนวนเงินที่เข้าหลายคนก็ได้แล้วนี่ใช่ไหม
มาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบเยียวยาโควิดสิบเก้า
หลายคนเขาเข้าไปแล้วนะคุณเดือนที่แล้ว
แต่บางคนไลน์มาบอกเราไม่เข้า
เอาทำไงดีอะ เอางี้ละกันครับ โอ้นั่นสิ
เรามีเรื่องของการทบทวนในเรื่องของสิทธิ์
เพราะบางคนบอกว่ายังไม่ได้สิทธิ์แต่ควรจะทบทวนได้ไหม
ทำยังไงดีไปดูฮะ

ใครที่เป็นผู้ถือสิทธิ์มาตราสี่สิบนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือว่ารายใหม่
ที่มีรายชื่อที่ระบุว่าได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา
จากมาตรการสี่สิบเนี่ยหากคุณผู้ชมยังไม่ได้รับ
เงินเยียวยาเข้าบัญชีสามารถสอบถาม
แล้วก็ยื่นเรื่องไปได้นะครับโดยยื่นโดยตรง
ด้วยตัวเองนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
ตุลาคมนี้เอางี้ละกันบางคนยังไม่รู้
อันนี้ไม่ได้ว่ากันจริงนะคือถ้าทำตามผมเนี่ย
คุณจะได้รู้ว่าคุณต้องทำยังไงนี่เลยตรวจสอบสถานะสิทธิ
โครงการเยียวยาผู้ประกันตนมาตราสี่สิบเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ก่อน
แล้วคุณกรอกเลขบัตรประชาชนตามหน้าบัตรประชาชนนั่นแหละ

พอถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณมีสิทธิ์แต่คนอื่นเขาได้เงินหมด
ยกเว้นคุณคุณก็ต้องมีวิธีการไปทบทวนสิทธิ์นะคะ

เราสามารถเช็คและแก้ปัญหาได้สามขั้นตอนเดี๋ยวเล่าไปทีละขั้นตอนนะคะ
ขั้นตอนแรกในกรณีที่ได้รับสิทธิ์แต่เงินมันไม่ปรากฏในบัญชี
คุณ แนะนำให้ไปตรวจสอบเบื้องต้นว่าผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชนหรือไม่
แล้วพอผูกเนี่ยไปผูกกับธนาคารอะไรอะ

เอางี้เล่าให้ฟังกันต่อนะครับกรณีที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพลงกับเลขบัตรประชาชนนะ
อย่างที่คุณสุพัสราบอกเลยนะครับ
ให้ดำเนินการผูกพร้อมเพลย์กับบัญชีธนาคารของตนเองที่เป็นผู้ประกันตนนั่นแหละ
แล้วทำนะฮะบอกเลยว่าอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันพฤหัสบดี
จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ที่บอกว่าต้องทำทุกวันพฤหัสบดีคือแล้วแต่คนจริงนะ
คืออย่างนี้บางคนเนี่ยเขาผูกพร้อมเพลย์เอาไว้กับหมายเลขโทรศัพท์
เพราะเขาจะได้จำได้ง่ายเขาคิดอย่างนั้นก็ไปผูกไว้กับหมายเลขโทรศัพ
แต่งี้ถ้าอยากได้เงินเนี่ยเข้าที่บัญชีของคุณก่อนเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นบัตรประชาชนซะเป็นเลขบัตรประชาชนซะ
แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันให้เงินมันเข้าก่อน

ใช่ถ้าคุณจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยแต่คุณก็ทำให้ถูกวัน

เอาขั้นตอนที่สามค่ะหากระบบแจ้งว่ามีเงินโอนเยียวยาเข้ามาแล้วเนี่ย
แต่บัญชีมันไม่มีฮะแนะนำให้ติดต่อธนาคารเลย
ว่ามันไม่มีเงินโอนเข้านะจากภาครัฐ
เอาไปยื่นที่สำนักงานประกันสังคมให้เขาตรวจสอบอีกทีไงคะ
ครับและห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ
สำหรับสิ่งสำคัญที่คุณต้องเอาไปด้วย
ในการเตรียมไปใช้สิทธิ์ในการยื่นทบทวนสิทธิ์ประกันสังคมได้แก่
หนึ่งเลยครับเอกสารที่ใช้ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน
สองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็มีทั้งหมดสิบสามหลัก
จดเอาไว้ให้ดีนะเพราะว่ายังไงรู้ไหม
พลาดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้สิทธิ์แล้วก็ไม่ได้รับการทบทวนเนี่ยยุ่งเลยนะ
แล้วก็ใบเสร็จรับเงินด้วยนะครับ
เอางี้ละกันถ้าไม่แน่ใจว่าจะต้องเอาอะไรไปบ้าง
สรุปเหมือนที่เราคุยมาเมื่อสักครู่ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ผมว่าโทรไปเลยละกันนะครับสายด่วนประกันสังคม

นี่เป็นสิทธิ์ของท่านเองนะโทรไปนะคะหนึ่งห้าศูนย์หกนะคะ

ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องราวต่อไปไปติดตามกันหน่อย
อยากจะให้ดูคลิปนี้ดูเหตุการณ์กันครับ

นี่โอ้โหโอ้โห อย่างกันในหนัง

ขับผ่านมาแล้วมันเกิดระเบิดขึ้นแบบนี้ครับ
บึ้มเลยครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้น
บอกแบบนี้แล้วกันว่าช่วงหน้ามาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

โอ้โห เอาเอาเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นครับคุณผู้ชมครับ
เรียกได้ว่ามายิงกันถึงในซอย
ชาวบ้านเนี่ยครับเขาก็เดือดร้อนอะไรคุณสุภาษารา

นั้นนะครับต้องไปดูกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นครับ
เนี่ย คุณนับทันไหมว่ากี่นัด

อตกอกตกใจหมดเลยครับเนี่ยฮะ
มีคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ชักปืนยิงใส่ร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์ตรงนี้แหละครับ
แล้วร้านเนี่ยอยู่ในย่านถนนชัยประสิทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

ยิงเสร็จก็ขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยอะครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมีการยิงปืนเข้าไปที่ร้านเนี่ย

แล้วก็ปลาเข้าไปในร้านเกิดเสียงดังสนั่น
ก่อนที่จะขับรถจักรยานยนต์

เจ้าของร้านชื่อว่าในพี่สินหานสกุลค่ะ

ชี้ให้ดูร่องรอยกระสุนที่ประตูเหล็กนะคะ
ประตูเหล็กเป็นรูเลยค่ะสามรูด้วยกันครับ
ส่วนกระสุนอีกหนึ่งนัดไปถูกบ้านใกล้เรือนเคียง
นายพิสินบอกว่าคืนที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์
มายิงใส่ร้านเนี่ยไม่มีใครอยู่ร้านพอดีเลย
ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
หลังจากนั้นค่ะเอาหลักฐานเป็นภาพกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชัยภูมิ
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุก็คือ ยี่สิบ กันยายน
แต่ตอนนี้คดีไม่มีความคืบหน้าค่ะ
ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลย

กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุรุนแรงมากกว่านี้ค่ะ
ส่วนถามว่าเคยมีเรื่องกับใครไหมเนี่ย

ค่ะ ครับครับรอบรอบแรกนี้

โยนประทัดใส่บ้านบ้านป้าย

แล้วอีกอาทิตย์ต่อมามายิง

เราเคยไปทะเลาะอะไรกับใคร
ไม่มีนะไม่เคยมีเรื่องกับใคร

เหตุการณ์อย่างนี้สร้างความงุนงงมากเลย
เอ้าตำรวจสภเมืองชายภูมิก็บอกนะครับว่า

พยายามแกะรอยติดตามคนร้ายรายนี้

สพเมืองชายภูมิได้นะครับเพื่อจะได้เร่งตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
คือชาวบ้านเขาก็อยู่อย่างอกสั่นขวัญแขวนนะ
มันน่ากลัว ถ้ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ย ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมาก่อเหตุอีกเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาอีก
ทีนี้มาเป็นระเบิดนี่ลำบากหนักกว่าเดิมนะคะอ้าวปัง
วัยรุ่นมาเป็นกลุ่มเลยขี่รถจักรยานยนต์
ชาวบ้านเขาตกอกตกใจตื่นขึ้นมากลางดึกเลยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้แล้วกลุ่มเนี้ย

เขาถีบรถจักรยานยนต์ตกน้ำไปด้วยสองคัน

ยิงทะลุกระจก นั่งลง วิ่งออกมาสิ
โอ้โหไอ้เสียงแบบนี้ไม่ใช่ประทัดแน่ นะ ปืน ปังปังปังปังสี่ปังนะคะ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่คนในบ้านที่ถูกสาดกระสุนใส่เขาถ่ายเอาไว้
อาจจะไม่เห็นช่วงนี้เป็นคนมายิงแต่ เสียงเนี่ยมันชัดเจนนะคะว่าเป็นเสียงปืนนะคะ อืม ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าแถวแถวทุ่งครุกรุงเทพภายในซอยที่เกิดเหตุเป็นลักษณะทางปูเลียบคลองค่ะ
ตำรวจสนทุ่งครุร่วมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่สิบปลอก

ตลอดทางยาวร้อยเมตรเป็นสิบปลอกเลยนะคะมีทั้งปืนสั้นและปืนยาว
เนี่ยฮะ ขณะที่บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับก็ถูกกระสุนเข้าไปแล้วครับได้รับความเสียหายกันไป
สองหลังครับมีร่องรอยนะฮะถูกกระสุนเนี่ยทะลุกระจกบ้างฝาบ้านบ้าง
ฝ้าเพดานก็มีมีหัวกระสุนฝังอยู่อีกจำนวนนึงด้วยที่บ้านนะเนี่ยเห็นไหมกระจกแตกเนี่ย
ดูสิครับเอางี้ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วนอกจากนี้นะครับเขาบอกว่ายังมีรถจักรยายนของผู้หญิงสองคนนะครับ
พักอาศัยอยู่แถวนั้นได้รับความเสียหายสองคันครับ
เนื่องจากจอดรถจักรยายนไว้ข้างทางนี่คันหนึ่งตกน้ำป๋อมแปมไปอย่างนี้ครับ

เขาบอกว่ามันติดอยู่ระหว่างซอกกำแพง
ส่วนอีกคันจมมิดเลย
เดี๋ยวจะได้เห็นนะครับรถมอเตอร์ไซคันสีแดงเนี่ย
ไม่ได้เห็นตอนจมนะเพราะมันจมหายลงไปในน้ำ
แต่ได้เห็นตอนที่เอาขึ้นมาแล้ว

ต้องพังแล้วล่ะครับรถรถมอเตอร์ไซค์นะครับ

เนี่ยครับไปถามคนนี้ครับ
คุณวราพรชื่นจิตชื่นนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปี
เธอเล่าว่าขณะเกิดเหตุนะอยู่หลังบ้าน

กำลังจะออกมาดูก็มีลูกกระสุน
ทะลุกระจกนอกห้องนอนมาเลยอย่างกันในหนังอะ
เดินเดินมายังไม่ทันถึงหน้าบ้านดี
กระจกแตกทะลุมาแล้วอย่างเงี้ยฮะ
แล้วชี้ไปนะบ้านเธอได้รับความเสียหายเนี่ยสามจุด
เห็นไหมเดินชี้รอบบ้านให้ได้ดูเลยนะครับ
เหตุการณ์วัยรุ่นไล่ยิงกันแบบนี้
เธอบอกว่านี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ

แล้วเธอบอกว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องกับใครบ้างอะไรยังไง

แล้วเธอบอกว่าบางวันก็มีรถจักรยายนขี่กันเข้ามาหลายคัน
ไม่ได้มีเรื่องนะแต่ว่าเหมือนกับว่ามาโชว์เร่งเบิ้ลเครื่องอะ
เสียงดังมากแล้วก็มาจอดกันเต็มซอยไปหมด
อารมณ์แบบวัยรุ่นเอารถมอเตอร์ไซค์มาบิดแข่งกัน
โอ้โหเนี่ยครับน่ากลัวจริงนะ
ใช่ใช่ เนี่ยฮะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ค่ะตำรวจลงพื้นที่แล้วนะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดค่ะ
เบื้องต้นทราบแบบนี้นะคะ
เกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาสสร้างความเดือดร้อน สองถึงสาม วันแล้ว
แต่ครั้งนี้มันมีการใช้ปืนยิงเข้าไปในบ้าน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด
แต่มีภาพลักษณะแบบนี้ก็คือคนที่เขาอยู่แถวนั้น
เขาถ่ายไว้อะค่ะแต่เห็นไกลอะคุณ
เวลาลักษณะมาก็มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอย่างนี้
ค่ะมาทีเป็นสิบคันอะ
ก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่จริงนะค่ะโอ้โห
คุณผู้ชมครับแตกตื่นกันทั้งชุมชนเลยนะครับ
เขาว่าอย่างนี้เพราะว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่ง
เสพยาจนหลอนเล่นกับไฟอะสิ
เล่นกับไฟทีนี้ไฟมันลุกลามไปทั่ว
ชาวบ้านสุดทนลุมกระทืบเลยครับ
โอ้โห นี่ไง
พังไหม้หมด เนี่ยครับน่ากลัวจริง
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับผมวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนี่แหละฮะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลอ่างศิลานะครับ

รวมไปถึงเทศบาลเมืองแสนศุกร์เนี่ยหลายคันเลยแหละ
รถหลายคันนะฮะรถดับเพลิงเนี่ยจำนวนสักสิบคันได้
ก็เดินทางมาที่นี่เพราะว่าได้รับแจ้งเหตุว่ามีไฟไหม้
บ้านเรือนจำนวนสองหลังภายในชุมชนบ้านมะเกลือ
ซึ่งไฟกำลังลุกไหม้บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง และ สี่สิบเอ็ดทับสี่
ก็หลังใกล้ใกล้กันนะเนาะ อยู่ที่ ตำบลอ่างศิลานี่แหละโอ้โห ค่ะ
ไหม้อย่างรุนแรงเลยล่ะครับนี่ในช่วงที่เข้าไปดับเพลิงแล้วนะ
ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าครับไฟจึงสงบลงนะฮะ
แล้วก็พบบ้านที่ถูกไฟไหม้เสียหายไปสองหลังอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เหลือแต่ซากจริงเลยฮะ
โอ้ยน่าเสียดายไปถามผู้นำชุมชนค่ะ
ผู้นำชุมชนชื่อว่านางทิพวันชัยมีเป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุด้วยแหละ
ผู้ก่อเหตุเสพยาจนหลอนจุดไฟเผาบ้าน
ซึ่งบ้านต้นเพลิงก็เป็นบ้านของยายผู้ก่อเหตุเอง

ไฟลุกลามไปไหม้บ้านของชาวบ้านด้วย
ก่อนหน้าที่จะก่อเหตุเนี่ย
ผู้ก่อเหตุที่บอกว่าหลอนยาเนี่ยนะคะพูดบ่อย
จะจุดแล้วนะจะจุดแล้วนะจะเผาแล้วนะ

เหมือนพูดเชิงขู่กวนคนแถวนั้น
เวลาเสพยาพูดแบบนี้ตลอดนะคะ
ตัวเองเคยแจ้งตำรวจตำรวจก็จับตัวไป
เอาไปคืนเดียวก็ปล่อยออกมาบอกว่าทำอะไรไม่ได้
แล้วสรุปสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จริงคุณ

เพราะว่าแจ้งทุกครั้งวัน
เขาเสพยากันเขาหลอนยาแต่ตำรวจบอกว่าจับไปแล้วทำอะไรเขาไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องปล่อย ถามว่าแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบเนี่ยตรงเนี้ย ไอ้บ้านยายเขาว่าเรื่องของเขา ครับ
แล้วเพราะญาติกันแต่บ้านคนต่อไปแล้วดูเด็กชาวบ้านก็ต้องตื่นตนกกันขนาด

ปีเจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้จนเสียหายอีกหลังนะครับ
ก็เล่าว่าตอนช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งน่ะ

ได้กลิ่นไงกลิ่นเหมือนมีอะไรไหม้มันโชยมา
จนกระทั่งมารู้อีกทีเอาไฟไหม้บ้านแล้ว
แล้วมันลุกไหม้อย่างรุนแรงแล้วรวดเร็วด้วย
ขนของออกมาไม่ทันครับ
ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้ก่อนนะครับคุณสุภัสรา
ส่วนสาเหตุนะคะน่าจะมาจาก
นายสุพัฒน์ช่างศรีก็คือที่บอกว่าเสพยาจนหลอน
นี่คือชื่อเขานะชื่อนายสุพัฒน์นี่นะคะ
คนในชุมชนบอกว่าเสพยาทีไรนะ

ไอ้ที่เผาเนี่ยใส่บ้านเรือนชาวบ้าน

เขารุมทำร้ายเลยเพราะเขาไม่ไหวแล้ว
ใช่ค่ะเนี่ยเขารุมทำร้ายแล้วก็มีแผลตรงที่แก้มนี่แหละค่ะ อืม

นายสุพัฒน์ก็อ้างว่าไม่ได้ตั้งใจเผาไม่ได้ตั้งใจ
มันเป็นอุบัติเหตุแต่ชาวบ้านไม่ฟังแล้ว

โดนไปหลายล่ะ ใช่ตำรวจเขาก็จับมาไว้ที่นี่ก่อนนะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจริงก็ไอ้บ้านที่โดนไฟไหม้ก็บ้านยายเขา
ฟังเขาบ้างสิไม่ฟังหรอกครับอาการแบบนี้
ตุ๊บตับไปแล้วเรียบร้อยแต่เนี่ยเล่นซะจนไฟไหม้แบบนี้นะครับ
เขาบอกว่า ให้ตำรวจช่วยจัดการให้เด็ดขาดทีเถอะ
เพราะถ้าเกิดปล่อยกลับไปในชุมชนเดี๋ยวก็ไปทำอะไรที่มันให้คนอื่นเขาเสียหาย
นั่นเนี่ยฮะอาการเพราะเมายาแบบนี้คนอื่นเขาต้องมาเสียบ้านเสียทรัพย์สิน
เพราะเหตุการณ์แบบนี้ ตำรวจบอกว่าทำอะไรไม่ได้
แต่ทีนี้เป็นคนเสพก็จับในฐานะที่เป็นคนเสพสิ
นั่นน่ะสิ ต้องทำอะไรได้สักอย่างล่ะค่ะคุณตำรวจ
เอาฝากหน่อยละกันนะคะ เอาคุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์กลางสี่แยกเลย
เฮ้ยกลางสี่แยกไม่รู้มันทำไม เป็นเหตุการณ์ขายพวงมาลัยเหรอ ไม่รู้มันเกิดอะไร
ไม่ใช่ ขายโดนัทโอ๊ยไม่ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายน่าจะไปง้อผู้หญิง
กระโดดเกาะหน้ารถเลยดูคลิปค่ะ
เอาเอาเอาเอาไปทุบรถเขา
ผู้หญิง

เหรอ เป็นไร
กันนะ เอาเอา

เอาเอา เออ โอ้ผู้หญิง เอาเอา เอาเอา เอา เอาเข้าไปเอาเข้าไป
อ้าวนี่ คุ้นไหมคุณสุภัสรา
เหตุการณ์อย่างนี้มีชายหนุ่มมายืนอยู่หน้ารถ

แล้วก็พอผู้หญิงเขาจะขับรถหนี
กระโดดขวางหน้ารถแบบนี้เลยคุ้นไหม
คุ้นเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
แล้วตอนนี้เขาดังแล้วนะ ดังมาก
พี่ชัดเสียชัดสายเปย์ไง

เป็นลักษณะของเหตุการณ์ในคลิปนะคะ
แต่เราไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่ระหว่างคนสองคนเนี่ย

มันจะด้วยเหตุผลเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แต่อย่างไรก็ตามผู้ชายคนนี้
เริ่มต้นจากขี่รถจักรยานยนต์มา

โดดเกาะหน้ารถสิไม่ให้ไปอะ

โอ้ไม่ได้อันตรายนะคะ อย่าไปทำอย่างนั้น
อันตรายนะครับทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวคนอื่นด้วยนะ

บอกว่าเอ้ยคล้ายกันเลยกับคลิปของเสียชัดสายเปย์

ออกมาคอมเมนต์นะบอกว่า
เหตุการณ์อย่างนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นกับผมอย่างแน่นอน

มันไม่ใช่เหตุผลไหมล่ะ
เออเป็นแบบนี้ไง

ทำไง ถ้ามาตามง้อแบบเนี้ย

จริงคือถ้ายังอยู่ในช่วงอารมณ์ร้อน
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงแล้วก็

หมายถึงว่าแยกทางกันไปก่อนเพื่อให้อารมณ์มันเย็นลง
แล้วค่อยมาปรับความเข้าใจมาคุยกันจะดีกว่า
ค่อยมาคุยกันตอนที่อารมณ์เย็นแล้ว

คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
ที่จะเรียกรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งคือทำผิดกฎจราจรในเรื่องของ
ขับขี่แต่ว่าไม่สวมหมวกกันน็อก ทีนี้ยังไงรู้ไหมจะจับจะเรียกเขา ค่ะ
กลายเป็นว่าไปโดดขวางกลายเป็นว่ารถล้มไป
แบบนี้ชาวเน็ตเขาก็คอมเมนต์เสียงแตกแยกกันเลยครับ
เอ้ย เอาละฮะน่าจะเจ็บกันทั้งคู่แล้วครับทั้งตำรวจแล้วก็ คนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะครับโอ้ย
คือคุณตำรวจเขาอยู่กลางสี่แยกเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่อะเนาะ
แล้วเห็นมอเตอร์ไซคันนี้ขับมาเนี่ย
ไม่สวมใส่หมวกกันน็อก ทีนี้ทำยังไงล่ะ
แบบนี้ต้องคุยกันหน่อย แต่ลักษณะเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ย ค่ะ
เขาพยายามจะขับหนีคุณตำรวจก็โอ้โหใจถึงแท้กระโดดขวางข้างหน้าเลยอะ

เลยครับก็ล้มกันทั้งคู่นั่นแหละครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกที่บริเวณย่านอ่อนนุชกรุงเทพนี่แหละครับ
การกระทำของตำรวจก็โทษตำรวจแหละค่ะที่กระโดดขวางรถจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ส่วนหนึ่งว่าอย่างนั้นนะ เออส่วนหนึ่งว่าอย่างนั้น
จังหวะเนี่ยเขาบอกว่าทำไมไม่ปล่อยไป
ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเถอะเพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตรายเองนะ
ทั้งกับตัวคุณตำรวจและคนที่ขับขี่รถคันนี้ค่ะ
อีกทางฝากฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเอ้าแบบนั้นเขาก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่สิ
จะปล่อยให้มอเตอร์ไซค์ขับขี่ผ่านไปอย่างนั้นได้ยังไง

แล้วก็ตำหนิว่าเอาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ทำไมไม่เคารพกฎจราจร
แทนที่จะรอเมื่อควรจะต้องชะลอเมื่อถูกเรียก

เพราะว่าการเรียกแล้วเนี่ยไม่ชะลอรถเนี่ยผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่เขาสั่งมา

บอกให้หยุดแล้วไม่หยุดเนี่ยนี่ก็ผิดเหมือนกันนะ
ก็อารมณ์คล้ายกับ เวลาเรา เมาแล้ว
บอกว่าเมาแล้วขับแล้วไม่ยอมให้เขาตรวจแอลกอฮอลเวลา
ไม่ยอมเป่าอันนี้ก็ถือว่ายอมรับว่าเมาไปเลยนะ

เล่าเรื่องของกฎจราจรให้ฟังคุณสุภัสรา อ๋ออ๋อเอาละ

ที่แยกนี้น่าจะมีกล้องวงจรปิด

ส่งไปที่บ้านเขาและให้เขาไปจ่ายค่าปรับทีหลัง

กระจายปะโถเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
หน้าจอเราก็บอกว่าจ่ายอย่างนี้แหละแซวเล่นแซวเล่น

เอาคุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อยนะ
ถ้าเป็นบ้านคุณและเป็นบ้านคุณผู้ชม

เอาปัสสาวะใส่ขวดแล้วมาอุดตามรูรั้ว
แล้วอุจจาระใส่ถุงแล้วเอามาปลากำแพงบ้าน

คุณอยู่ไหวไหมล่ะ เอาเอาไปดูค่ะ ไม่ไหวแล้วครับ
นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะต้องพูดเบา

โอ้โหไม่ต้องแอบพูดออกมาดังเลยสุภาษารา
เอ้านี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

รั้วกั้นระหว่างบ้านฉันกับบ้านเพื่อนบ้าน
เจ้าของบ้านชื่อว่านางสาวสะสิภาศรีแตรวงค่ะ

พี่พี่นักข่าวต้องทนแบบนี้เป็นปีแล้ว

คนดมกลิ่นใช่ไหม ใช่กลิ่นฉี่กลิ่นอุจจาระ
มาจากไหนป้าข้างบ้านเอามายัด
ไว้ตามรูรั้วแล้วก็โยนใส่ระหว่างกำแพงกับรั้วบ้าน
เธอบอกว่าเมื่อวานเนี้ยเพิ่งเอาน้ำส้มสายชูมาราดดับกลิ่น
เอาทำอะไรก็ได้ก็ทำไปก่อนเธอบอกนะ

โอ้โหเอาไปถามนางสาวสสิภา

แล้วก็ป้าข้างบ้านนั่นน่ะเขามีศักดิ์เป็นญาติกัน
อ้าวก็เป็นญาติเหรอ เออสามีของป้าเป็นลุงของตัว
ของคุณศาสิภาผู้ที่เสียหายที่เธอเล่าเรื่องนี้
ให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนั่นแหละ เรื่องมันเริ่มจากการที่ ค่ะ
พอลุงเสียชีวิตไปก็ไม่ค่อยได้คุยกันแล้วเหมือนห่างกันแล้ว
ก็เริ่มมีปัญหากันมาเรื่อยแหละแรกเริ่มเลยนะป้าข้างบ้าน
เอาเศษอาหารมาทิ้งหน้าบ้านทำให้น้ำน้ำขยะเนี่ย
มันไหลข้ามมายังฝั่งของบ้านตัวเธอเอง
เธอก็บอกมันเหม็นนะเนาะก็ช่วยจัดการหน่อยได้ไหม
เธอก็ไปบอกแบบนี้กลายเป็นว่าเหมือนไปยิ่งห้ามค่ะ
ยิ่งบอกเหมือนยิ่งยุกันก็กลายเป็นว่าไม่คุยกันแล้วทีนี้
เลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมานะครับหนักเข้าเธอบอกว่าเจอเนี่ย
หน้ากากอนามัยรวมไปถึงอุจจาระเอามากองในซอกกำแพง
เธอตั้งคำถามว่าทำแบบนั้นทำไมเพราะมันส่งกลิ่นเหม็นพอไปถามนะ
กลายเป็นว่ามีปากเสียงหนักกว่าเดิมอีก
แล้วหลังบอกว่านี่มีฉี่ด้วยนะ
ขวดน้ำที่ใส่ฉี่มามันมายัดตามซอกกำแพงแบบนี้ครับ

ดีแบบนี้ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐให้ช่วยแล้ว
เธอก็เลยไปแจ้งสำนักงานเขตดอนเมืองให้ลงมาดูและแก้ไขปัญหาหน่อย
แต่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้คือป้าข้างบ้านยังมีพฤติกรรมเหมือนเดิม

ก็เดินทางไปร้องเรียนที่สำนักงานเขตดอนเมืองอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วไหนลงพื้นที่ไปแล้วนะคะ
นอกจากจะคุยกับบ้านที่เป็นผู้เสียหายแล้วเอาเรื่องนี้มาแชร์แล้ว

บ้านอยู่ติดกันไปง่ายไปถามค่ะ
แต่คุณป้าไม่อยู่นะ มีลูกสาวคุณป้าอยู่แล้วก็คุยกับนักข่าวของเราค่ะถามว่ารู้ไหมพฤติกรรมของแม่เนี่ย
ลูกสาวบอกว่าไม่รู้ว่าแม่ทะเลาะกับข้างบ้านส่วนที่ต้องเอาขวดมายัดไว้ช่องกำแพง
แม่บอกว่าเอาไว้บังสายตาเวลาคนมองเข้ามาจะได้ไม่เห็น
อ่าเนี่ยแหละครับอ้าวแล้วในระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
แล้วก็ได้เห็นภาพลักษณะแบบนี้เนาะคุณสุ ภาษาราเนาะ ใช่
แล้วยังไงรู้ไหมมีช่วงเวลาที่เขาโทรมาเคลียร์กันด้วย
เดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะคุณคุณที่เป็นผู้เสียหายคุณศาสิภานี่นี่ช่วงนี้

ป้าที่อยู่ข้างบ้านโทรมาพอดีเลย

แต่ยายอ้อยไม่จบไง หลังจากนั้นมามันไม่จบแล้วมันก็คุยกันต่อไม่ได้
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะหนูก็ดมกลิ่น
หนูก็ไม่ได้อยากดมกลิ่นที่อ้อยทำแบบนี้หรอก
ไม่แล้วตอนนี้ว่ายังไงจบได้ไหม จบได้
ยายแต่ยาอ้อยอย่าทำให้มันมีกลิ่นอีก
เออ จบ เลย เออ บ้านใครบ้านมันไม่ต้องมามองหน้ากัน เอ ขอ คุยได้ไหม ขอคุยได้ไหมหนูขอคุยได้ไหม

ต้มเออ จบนะยายอ้
นะแล้วมันจะต้องไม่มีเสียงด่าว่าอะไรข้างบ้าน
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำให้มันมีกลิ่นอะไรนะ

นะ ฟังนะมีกลิ่นน่ะเดี๋ยวฉันจัดการฉันเองบางทีขยะมาไม่ตรงเวลากับฉันฉันทำงานก่อนอย่างเงี้ยแต่ลูกฉันมันคงไม่ล้างเดี๋ยวฉันจัดการฉันเองพวกเรื่องขยะอะไรพวกเนี้ยแก
ไม่ต้องมานั่นเออ อ้าว

ยังไม่เข้าใจว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง
แต่เบื้องต้นเนี่ยคุณป้าบอกว่าไอ้เรื่องขยะที่เอาไปทิ้งไว้แล้วน้ำมันเหม็นอะ

มันต้องแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันจริงนะครับ

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองบ้านสรรกำแพงอำเภอวังน้ำเขียว
โคราชนั่นแหละคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าเจอกับเงิน
เงินจริงเลยนะธนบัตรเนี่ยเกลือนถนนเลย
ต้องรีบเก็บไปส่งเจ้าของนะครับ
หนูว่าเลี้ยวมากับโดนรถชน ถ้าว่าเห็นผู้ใหญ่น้อยจอด ตังค์ทั้งนั้นเลย
นามบัตรแกด้วยเนี่ย นามบัตรก็มีครับเนี่ย ทีแรกหนูว่าแบงค์กาโม่

เขาก็ไปมีเจ้าหน้าที่ครับ
เจ้าหน้าที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทวังน้ำเขียวน่ะ
เขาก็มาด้วยไงมาช่วยกันเก็บเงิน

เงินหายต้องร้อนใจแน่เลย
เอาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสาย สามศูนย์ห้าสอง วังน้ำเขียวเขาใหญ่นะคะ
ก็เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ ครับ
นางอรุณแก้วสามัคคีผู้ใหญ่บ้านแถวนั้นแหละ
เขาบอกว่าก็ไปเจอแบงค์เนี่ย

จริงมีทั้งเงินไทยเงินเทศค่ะ
เงินไทยฉบับละหนึ่งพันบาท
ปลิวตามกระแสลมอีกหลายใบ
ตอนนั้นเห็นเลยนักท่องเที่ยวแน่ทำหล่นแน่
ตามเก็บได้ประมาณสามสิบสี่ใบนะ

ใช่แล้วไม่นับรวมสกุลเงินต่างประเทศด้วย
นอกจากนี้เจอกระเป๋าสตางค์สีดำตกอยู่หนึ่งใบ
แม่และในนั้นมีเอกสารด้วย
ระบุชื่อศาสตราจารย์ดรเอกสิทธิ์ลิ้มสุวรรณ
ได้ชื่อแล้วโทรไปตามเลย

เขาก็เผยนะครับว่าเขาเป็นเจ้าของกระเป๋าเงินที่ทำหล่นไว้นั่นแหละ

พาครอบครัวและเพื่อนไปเที่ยวพักผ่อนที่อำเภอวังน้ำเขียว
แวะรับประทานอาหารที่ร้านริมอ่างเก็บน้ำสันกำแพง
ก็ทำกระเป๋าสีดำมันหล่นหาย
แล้วในนั้นมีธนบัตรฉบับละ หนึ่งพัน อยู่ประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทนะครับ
แล้วก็มีสกุลเงินต่างประเทศนะครับอีกหลายใบ
แต่เขาจำไม่ได้หรอกมีกี่ใบแต่มันมีเยอะอยู่แหละ
คาดว่าจะหล่นหายอะเนาะขณะที่กำลังขับรถ ขับรถกลับ
หลังจากที่เดินทางไปเที่ยวก็คือกำลังขับรถกลับกรุงเทพ
แล้วก็รู้สึกว่าคาดเข็มขัดนิรภัยไม่ลงล็อกไง
ก็เลยจอดรถข้างทางเพื่อดูความเรียบร้อย
จังหวะนั้นแหละช่วงเปิดประตูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันไหลลงไง

เออน่าจะเป็นช่วงนั้นแหละพอกระเป๋ามันไหลลงเท่านั้นแหละครับ
โอ้โหธนบงธนบัตรก็ว่อนเต็มถนนเลยครับ
คือวันก่อนนะครับคนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิด รถตำรวจสายตรวจนะครับชาวบ้านเนี่ยโดนลูกหลงด้วยครับ
ทั้งภาพทั้งเสียงมันยังกับระเบิดในหนังเลยครับ
ขณะที่รถยนต์สายตรวจของตำรวจชุดป้องกันและปราบรามสภ.
ไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเขาขับมาที่บริเวณใต้สะพานลอยตรงเนี้ย
ใกล้กับสามแยกทางไปอำเภอไม้แก่นในพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลปลุกกาซัมเมาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
เสียงระเบิดมันดังสนั่นอย่างนี้เลยคุณสุพัสรา เอาหลังเกิดเหตุนะคะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบรถยนต์สายตรวจค่ะจอดอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรค่ะ
ครับถูกสะเก็ดระเบิดกระจกด้านหน้าแตกตัวถังด้านซ้ายเป็นรูเลยนะคะ
แล้วยางก็แตกด้วยแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยปลอดภัยนะคะ
แต่ทีนี้มีชาวบ้านได้รับลูกหลงค่ะบาดเจ็บไปหนึ่งราย
ครับเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้ทั้งหมด
พร้อมทั้งได้กันพื้นที่จุดเกิดเหตุเอาไว้นะครับ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม ค่ะ อะ ข่าวหนักๆหน่อยนะวันนี้

ในช่วงนี้ยังไงยังไงยังไง อยากบินได้
ถ้าคุณอยากบินได้คุณไปอยู่กับพี่ตูนเลย
พี่ตูนนี่อยากเห็นคนไทยบินได้อยู่
เออนะเออได้เดี๋ยวไปหาพี่ตูนเหรอ

เพราะว่าผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสุภาษารา

อยากบินได้ใช่ไหมจัดให้เลยครับ
จะพาเธอลอย ล่องไปในอว
เฮ้ย บินลอยได้ไงอะ บินได้ไงอะลูก
นี่ไงลอยแล้วจ้า

ดูสิครับดูสิครับ

ก็ได้ถ้าจะคิดจินตนาการไปทางนั้น

น่าจะมีคนเนี่ยนะฮะหิ้วอยู่หิ้วอยู่ทางด้านหลังประตูเนี่ยเห็นไหม

น่าจะหิ้วขึ้นไปโอ้แต่ก็เนียนนะ

ใส่ชุดเป็นนางฟ้าแล้วก็ต้องบินได้เหมือนนางฟ้าบ้างเนาะ
ถ้ามีปีกก็บินปับขึ้นไปเลย
คุณผู้ชมคะมาดูที่เรื่องของงานเข้า
แต่ไม่ใช่งานเข้าคนงานเข้าแมวค่ะเอาดูค่ะ
ทำไงดีล่ะน้องอยากให้หนูนั่งอะลูกอะพี่กีจะทำไง นั่งให้น้องหน่อยปะอะอะวางรถดีๆอะพี่กีนั่ง
ให้น้องหน่อยนะ อะอะอะพี่กินนั่งให้น้องหน่อยลูก โอเคพี่กินนั่งให้น้องหน่อยลูกอะนะเอาพี่กินนั่งให้น้องหน่อยน้องงอแง อะไปไปไปไป อะไป ให้ตัวเองนั่ง
ไม่เอาเอาไปเขียนขี้ดีๆ
พี่กี

นี่ร้องแล้วร้องแล้วทำไมไม่ขึ้นล่ะ
แต่พี่กิไม่ใช่ไม่สบายนะ
แต่ก็ต้องขึ้นรถเข็นนะน้องเขาสั่งนะคะ
นี่ไงครับพอขึ้นตะก้าเท่านั้นแหละ
โอ้น้องนี่ยิ้มน่ารักดู
พอใจพอใจ น้องเนี่ยพอใจยิ้ม แต่พี่กิเหรอคะ เออเออ อะถ้า
ถ้าคุณเป็นแมวคุณจะคิดว่ายังไง

อ่าก็ได้เนาะ ได้จัดให้ก็ แล้วแต่เอาที่สบายใจ หรือ ลองคิดอีกแบบว่า มนุษย์เมื่อไหร่น้องเขาจะเข้าโรงเรียน ก็ได้ ได้ เออว่า
ช่วงนี้ฉันทำงานหนักเหลือเกินเนี่ย
ว่างไม่ได้จับขึ้นรถเข็นวนรอบบ้านตลอดเลย

ใครเคยเจอบ่นบ้าง
เมียบ่น นี่ไปดูผู้ชายคนนี้โดนเมียบ่นทุกวัน อืม
นี่ดูสิครับเมียบ่นบ่นเก่งจริง
มีวิธีการทำให้เงียบ
อยากรู้ไหมว่าทำยังไงให้เงียบ
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในช่วงนี้เอาใจพ่อบ้านใจกล้ากันหน่อยนะครับ
หลายคนประสบปัญหาคล้ายกัน

ผู้หญิงเนี่ยก็บ่นไปงั้นแหละแต่ใจดี
ใช่ไหมล่ะแต่บ่นบ่อยบ่นตลอด

ต้องหาวิธีทำยังไงเธอถึงจะหยุดบ่นล่ะฮะ
นอนอยู่ให้ละเอียดไหมนอนต้องทำให้เอง
ต้องทำมากินต้องแบกไว้กันเลยยกไปหมดแล้ว นอนนอน
ไปเลย

รัก นอนเลยนะคะ
นอนนะคะโอเอ
โอเอ
มันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดยกนิ้วให้เลย
เอาเงินแก้ปัญหาตลอด

มันก็ได้ผลแต่มันก็เป็นวิธีการที่แบบว่า

ใช่ไหม คือเอาเงินแก้ปัญหาเหรอ ทางรัฐ
ทำไมบ้านนี้ครบด้วยระบบเติมเงินเหรอ
คนหรือตู้เติมเงินคะ

โอ้ ได้ตัวช่วยแล้ว

ติดตามกันด้วยนะครับกับรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ